คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องราวของนักร้องสาวคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับลำยองหนองหินห่าวค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่างานเข้าตั้งแต่ต้นปี
แต่งานเข้าที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องของงานแสดงหรืองานโชว์ตัวใช่ไหม
ถูกต้องแต่ว่าเป็นเรื่องของคดีความคือมีคนที่ชื่อเหมือนกับเธอถึงสองคนนะคะ
นำเอาชื่อนี้ไปแอบอ้างในการที่จะหลอกให้คนโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเธอ
เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสดผ่านทางโทรศัพท์
กับคุณลำยองหนองหินห่าวค่ะ สวัสดีค่ะคุณลำยอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลำยองค่ะ ค่ะคุณลำยองคะเล่าหน่อยได้ไหมคะ
ว่าเหตุการณ์ที่มาที่ไปที่เกิดเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
มันเกิดจากอะไร คือเกิดจากที่ว่าเพื่อนของเจ้าภาพที่เคยจ้างงานช่วงปลายปีนะคะ
ค่ะ คือโดนแฮ็กไลน์แฮ็กไลน์ค่ะแล้วก็อ่าบอกว่าเนี่ยอืม
จะไปกำลังจะไปแจ้งความนะเนี่ยเขาโดนแฮ็กไลน์แล้วไปหลอกให้คนนั้นคนนี้อะ
โอนตังเข้ามาบัญชี โดยโดยโดยใช้ชื่อของเขาอะ
ถึงว่าชื่อที่แฮ็กไลน์ของเขาแต่ว่าโอนเข้าบัญชีชื่อนางสาวสุพนีจรบุรม
ซึ่งเป็นชื่อของลำยองเองค่ะ ค่ะชื่อจริงของคุณลำยอง
จริงของลำยองเองแล้วก็ พอดีก็เลยเขาก็บอกเจ้าภาพ
ว่าชื่อนี้คุ้นเหมือนได้โอนตังไปให้ค่าจ้างร้องเพลงคุณลำยอง
เมื่อสิบห้าวันที่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแอบอ้างว่าเป็นตัวเราใช่ไหมคะ
ใช้ชื่อชื่อ ใช่ชื่อบัญชีซ้ำกัน ชื่อบัญชีซ้ำกัน

เพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าลำยองชื่อจริงคือสุพรรณ

แล้วตอนนี้ก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่ไหมคะคุณลำยอง
ใช้ชื่อนี้อยู่นะชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
ค่ะแล้วเมื่อคืนก็ไปให้ปากคำกับคุณพี่ตำรวจที่
ขอนแก่นค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องถึงทางตำรวจแล้วใช่ไหมคะ
มีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับคดีความบ้างคะ
ตอนนี้คือทางตำรวจกับลำยองก็ทราบแค่ว่า

ผู้เสียหายโอนเงินเข้าไปบัญชีของนางสาวสุพรรณีจรบรม
คนเลยแล้วเขาก็ไปแจ้งความกันไว้แล้วแล้วปัญหา
มันเป็นชื่อเราเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
อาจจะเป็นตามที่เดากันกับคุณพี่ตำรวจเมื่อคืนนะคะ
ก็อาจจะเป็นแบบว่าชื่อซ้ำกันหรือเปล่า
หรือแบบ ถ้าเราทำบัตรประชาชนหายอะไรอย่างนี้ ไหม อืม ค่ะ
มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้
ไหมคะที่จะมีชื่อซ้ำกัน
ค่ะ เมื่อเช้าก็เลยไปที่ธนาคาร กสิกรไทยนะคะ ค่ะ
ก็เลยไปบอกว่าเนี่ยช่วยดูให้หน่อยค่ะชื่อสุพรรณีเนี่ยเปิดบัญชีแล้วใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเขาเลยเอาบัตรประชาชนลำยองไป
เขาเลยว่ายังไม่ได้เปิดยังไม่มีบัญชีกับทางธนาคารนี้เลย
ใช่ก็คือยังไม่เปิดเลยแล้วก็
ก็เลยบอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่าโอนตังค์แล้วเข้าชื่อนี้ค่ะ
ก็เลยเอาหลักฐานให้เขาดูทางไลน์ทางอะไรดู
ค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณลำยอง
หลายคนนะบางสามพันกว่าบาทพันกว่าหลายหลายพันหลาย มีผู้เสียหายทั้งหมดมีกี่
ทเหรอคะ ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วเห็นว่าคุณลำยองเนี่ยโดนแฮ็กเฟซบุ๊กบ่อยด้วยใช่ไหมค

ใช่โดนแฮ็กเฟซบุ๊คบ่อยมากอาทิตย์ที่แล้วก็มีข้อความมาทางมือถือบอกว่า
รหัสอะไรอะหกตัวอะไรอย่างเงี้ยมีคนพยายามเข้าเฟสอะไรอย่างเงี้ย
คือทางเฟซบุ๊กเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนมาเวลามีคนพยายามที่จะเข้าเฟซบุ๊คเรา
ใช่ค่ะหลายครั้งมากแล้วแบบก็ไม่รู้ว่าเขาจะแฮ็กไปทำไมอะ
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้ที่ธนาคารก็บอกว่าชื่อของลำยองเออชื่อสุพรรณีจอมบรมมีทั้งหมดสามคน
รวมกับตัวลำยองเองนะคะ รวมกันก็คือมีทั้งหมดสามคน
ที่ชื่อนามสกุลเหมือนกันเลย ชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ที่ไปเปิดกับธนาคารหมายถึงไปเปิดกับธนาคารตอนนี้สุพนีจอมบรมเปิดสองคนแล้ว
ซึ่งเลขสิบสามหลักคนละคนละคนละตัวเลย ก็คือเลขบัตรประชาชนคนละตัว
แล้วแปลว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะชื่อและนามสกุลซ้ำกันจริงถูกไหมคะ
ใช่คือตอนนี้ลำยองก็ยังไม่ได้ไปเช็คกับทะเบียน ราช อืม
ก็รู้แค่ข้อมูลจากธนาคารเฉยนะคะ
ค่ะตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหายนะคะ
ฝากเตือนภัยกันหน่อยค่ะสำหรับแฟนบันเทิงไทยรัฐที่ตอนนี้เนี่ย

ก็อยากจะเตือนว่าเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบเลย

ไม่อยากจะให้เชื่อทางโลกโซเชียล
เพราะ ทุกวันนี้เขาจะมิจฉาชีพเขาจะหากินทางด้านนี้

แล้วก็ฝากเตือนภัยนี่ก็เป็นแล้ว
ที่น่าสนใจนะว่าตกลงแล้วถูกแอบอ้างจริง
หรือชื่อในทะเบียนราชซ้ำ
นั่นน่ะสิแต่ตอนนี้มันเป็นไปได้แล้วล่ะ
ว่าทั้งชื่อทั้งนามสกุลที่ซ้ำกับคุณลำยองหนองหินเห่า
คือชื่อจริงของเธอเนี่ยมีคนซ้ำอยู่ด้วยกันถึงสองคน
รวมคุณลำยองเป็นสามคน

บัญชีธนาคารของคุณลำยองที่เปิดกับธนาคารนี้

ถ้าเกิดว่าจะโอนเงินให้กับลำยองหนองหินห่าว
ไม่สามารถโอนได้นะคะในบัญชีของธนาคาร
ที่คุณลำยองได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชื่อเดียวกันจริงนะ

ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง

อันนี้ก็ยืนยันตัวตนและก็ความบริสุทธิ์ใจของตัวเราด้วยนะคะ